พุ่งไปชนรถแบบรวดเดียวเลยครับระเนรนาศทีเดียวนะฮะ
ชาวบ้านก็แตกตื่นกันเสียหายกันไปเหตุผลเพราะว่าคนขับนั้นเมานั่นเองครับ

ที่รถกระบาดสีขาวคันนี้แหละครับ

แล้วพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยครับ
ก็ไปชนรถกระบาดที่จอดอยู่เฉย

คันจอดอยู่พังเสียหายกันไปกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้อย่างชัดเจนอย่างที่เห็นนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากทีเดียว
โดยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าร้านข้าวต้มโกเทียนครับ
ถนนหมื่นหานตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรีเองเข้าไปตรวจสอบด้วย

นิดเดียวนี่พ่อค้าแม่ค้าคนทานอาหารคงจะบาดเจ็บกันไปครับ
สุดท้ายก็ทราบว่ารถกระบาดคันที่ก่อเหตุ
คนขับชื่อนายจันเกษมจิตบรรจงอายุสามสิบสี่ปีครับ
มีเพื่อนนั่งมาด้วยสองคนทั้งสามคนอยู่ในอาการมึนเมาสุรา

โดยให้การว่าก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงกันมาครับ
ตัวเมืองสุพรรณบุรีแล้วดื่มสุราจนมืนเมาเข้าไป
จากนั้นยังคงฝืนขับรถกลับมาที่บ้าน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุขับรถกระบะมาด้วยความเร็ว

เสียหลักพุ่งเข้าไปชนรถกระบาดที่จอดอยู่หน้าร้านข้าวต้ม
ส่วนรถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสองคันก็เสียหาย
เป็นของนายนัทพลแสงสีทองเจ้าของร้านนี่เองครับ
ตำรวจจึงส่งตัวในจันเกษมดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับ
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
หลังตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของนายจักรเกษม
มีสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
และแน่นอนนะครับเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ